ตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะคนที่ กังวลใจอยากจะไปตรวจบางทีโรงพยาบาลก็ไม่รับตรวจ น้ำยาไม่เพียงพอโดยเฉพาะเอกชนพอติดขึ้นมาปุ๊บอะเตียงไม่พอ ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับไปรักษาเพราะเตียงไม่พออย่างผู้หญิงคนนี้ตรวจปุ๊บรู้ว่าเป็นแต่ว่าโรงพยาบาลไม่มีเตียงให้ต้องรอค่ะ อืม กักตัวอยู่บ้าน
ห้าวันกินยาเป็นสิบแผง มันก็ไม่ดีขึ้นหรอกคุณผู้ชมสุดท้ายก็ออกมาไลฟ์แบบนี้แหละฮะ ครับฮะ สวัสดีค่ะ หนูคือหนึ่งในผู้ติดเชื้อโควิดนะคะ ตอนนี้ก็เข้าวันที่สี่แล้วที่หนูไม่ได้รับการรักษา
หนูทราบว่าหนูติดเชื้อโควิดผลเป็นบวกเมื่อวันที่เจ็ดค่ะ ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าเขาอาจจะหาเตียงให้หนู
แล้วก็แบบหาจะหาเตียงให้จะหาห้องให้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หายไปเลยไม่มีการติดต่อโทรไปเขาก็บอกว่าห้องเต็ม
แต่เนี่ยค่ะจะสี่วันแล้วหนูยังไม่ได้รับการรักษาเลยแล้วหนูก็มี อาการเจ็บคอ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแล้วก็มีไข้ต่ำๆอะค่ะพี่
หนูฝากพี่ๆสื่อด้วยนะคะว่า หนูควรทำยังไงแจ้งไปทางไหนถึงรถพยาบาลจะมารับหนูได้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคส แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูนะ ถ้าเป็นชาวบ้านที่เขาไม่ได้เข้าถึงเรื่องของโซเชียล
ที่เราอาจจะไม่ได้หยิบยกเข้ามานำเสนอข่าวอะไรแบบนี้แล้วเขาจะเป็นยังไงก็ไม่
อาจจะดูอยู่ตอนนี้ก็ได้แต่เขาทำไม่เป็นถูกต้อง
ถูกต้องเราก็เป็นห่วงนะกังวลและอย่างที่พี่เบิร์ตบอกว่าเราต้องดูแลตัวเองก่อนอันดับแรกนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็ติดแล้วครับตั้งแต่วันที่เจ็ดเขาบอกว่าก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว
โทรไปหาโรงพยาบาลก็บอกว่าให้รอก่อนเตียงเต็มเดี๋ยวจะหาห้องให้หาเตียงให้
เธอก็รอกักตัวอยู่ที่คอนโดในกรุงเทพสี่วัน
ก็ไม่มีใครติดต่อมาจนกระทั่งอาการมันก็สุดลง
เริ่มเจ็บคอปวดเมื่อยตามตัวมีไข้ต่ำตลอด
เธอก็ทำได้แค่ซื้อยาแก้ปวดบรรเทาอาการไข้ไปสิบแผงกินไปกินน้ำขิงไป
อาการก็ยังไม่ดีขึ้นก็เลยโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือ
จากสถานพยาบาลอื่นแต่ก็มีการแจ้งมาว่า
สุดท้ายก็ตัดสินใจก็อัดคลิปลงมาแบบนี้
อยากจะให้สังคมเห็นสื่อมวลชนเห็นจะได้มีหน่วยงานเข้าไปช่วย นะครับ สวัสดีค่ะ
เรื่องนี้แน่นอน นะฮะเราเห็นแล้วก็ประสานข้อมูลไปคือ

ว่าโรงพยาบาลสินแพทย์ครับ ได้จัด รถพยาบาลรับเธอไป รักษา เรียบร้อยแล้ว หนู ทราบว่าหนูติด เชื้อโควิด คนเดียวเมื่อวันที
ซึ่งใช้โรงแรมแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวที่เคยใช้เป็นสถานที่กักตัว
ของคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนี่แหละ

ในการดูแลของโรงพยาบาลสินแพทย์นะ

ขอให้ภาครัฐกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลผู้ป่วยรายอื่น

เพราะก็มีอีกหลายคนที่ไม่มีโรงพยาบาลรักษา
ไม่มีเตียงเช่นเดียวกับเธอเหมือนกัน
ก๊อปปุ้ยคุณผู้ชมเขาดุพี่มา
บอกว่าเราไม่รู้หรอกว่าใครอยากจะเจ็บป่วย
หรือว่าท่านนี้ก็บอกว่าอะไรนะพูดมาได้ยังไงว่าอย่าป่วย
ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้ท่านป่วย
แต่บอกว่าท่านรู้ตัวไหมล่ะว่าท่านไปเสี่ยง
ผมเองสามคนนี้ก็นั่งอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะป่วยวันไหนเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้เดินไปไม่รู้แล้วว่าใครไปไหนมา
อย่าเข้าใจผมผิดผมไม่โกรธท่านหรอก
แต่ว่าที่บอกว่าอย่าป่วยก็คืออย่าเสี่ยง

แต่พอเป็นแล้วจะบอกว่าที่ไปมันไม่เสี่ยง

ความกังวลก็ไปตรวจไปตรวจเองเลยที่โรงพยาบาล
คุณหมอแจ้งแบบนี้ว่าถ้าคุณติดเดี๋ยวจะคืนเงินค่าตรวจให้
และถ้าเกิดติดโรงพยาบาลจะรักษาฟรีทั้งหมด

สิ่งสำคัญเลยนะคะอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
แล้วถ้าเกิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วถ้ามันติดเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วล่ะค่ะ
และที่สำคัญถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบว่าศึกครั้งนี้เนี่ย
คือศึกโควิดเราสู้อยู่กับโควิด
หลุมหลบภัยที่ดีที่สุดก็คือบ้านของท่านนั่นแหละค่ะ
เราจะผ่านไปด้วยกันคุณผู้ชมให้กำลังใจทุกคน
จับมือกันแน่นครับแล้วก็ยกกาดสูงไว้นะครับ